สองสิ่งที่ดีขึ้นก็คือการเสิร์ฟแล้วก็การรับเสิร์ฟเพราะว่าในช่วงฝึกซ้อมเนี่ยได้ให้คนเสิร์ฟเสิร์ฟให้เร็วขึ้น
ส่วนคนที่รับนะครับก็ฝึกนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอฝึกรับก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการรับลูกเสิร์ฟเร็วขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นจุดสำคัญของการเปิดเกมที่ดี
ซึ่งทีมงานเนี่ยก็จะมีเครื่องตรวจวัดความเร็วเพื่อให้เน้นภาพนะครับให้เห็นภาพและก็สถิติที่ชัดเจน
แต่ละเกมที่จะลงแข่งก็จะเอามาวิเคราะห์กันว่าต้องเสิร์ฟแรงแค่ไหนถึงจะดีและมันก็เห็นผลอย่างชัดเจนนะครับ
ติดตามกันได้ครับเชียร์นักวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
ในศึกเอวีซีครับที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกแมชนะครับ
ระหว่างวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามกันยายนนี้
เกมแรกเนี่ยไทยจะพบกับเกาหลีใต้นะครับ
วันที่สิบเจ็ดกันยายนเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็เจอญี่ปุ่นสิบแปดกันยายนนะครับ
ในเวลาเดียวกันก็เน้นย้ำเอาไว้ด้วยครับ